อีกสามวันเราจะรวยไปด้วยกัน

แล้วก็ยังมีความหวังมีความฝันแบบนี้ทุกงวด
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่อุดรธานีค่ะ
คือมีคนที่เขาถูกรางวัล
ติดต่อกันสิบแปดงวดนะ

น้องริต้าธิดานาคีมารำถวายปู่ศรีสุโธ
จุดตรงนี้เลยเป็นจุดบวงสวง
ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาวังนาคิน
ที่คำชโนธตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
มีคนที่เขาโชคดีเหลือเกินเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่สิบแปดงวดต่อกัน
ก็เลยมาทำพิธีบวงสวงถวายเครื่องเส้นไหว้

ให้น้องริต้าธิดานาคีหรือว่าริต้าดิสยโสธร
เจ้าของเพลงคู่ครองประกอบละครนาคี

ก็ให้น้องริต้ามารำถวาย
ซึ่งคนที่ดวงเฮงกันตลอดติดต่อกันสิบแปดงวดเนี่ย
คือเล่าให้ฟังบอกว่าถูกรางวัลจนมีเงินซื้อรถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดง
คือคุณพี่วิพานีจันจำปาเป็นชาวโคราชนะ
ก็เอาเครื่องเส้นไหว้ต่างมาถวายปู่ศรีสุโธ
แล้วก็พ่อจ้ำพาทำพิธีอยู่นานประมาณ สามสิบ นาทีก็เสร็จพิธีนะคะ

ให้น้องริต้าธิดานาคีรำถวายปู่และย่า
นักท่องเที่ยวที่เขามาที่คำชโนธเนี่ยก็สนใจนะ ครับ
ส่วนคนที่เขาชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคลาภเนี่ย
ก็เข้าไปดูขันน้ำมนต์ที่ทำพิธีไง
หาเลขเด็ดกันว่าในขันมันมองแล้วมันเป็นเลขอะไรได้บ้าง

เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
คืออยากรู้ใช่ไหม อยากรู้บ้าง เนี่ยผม
ผมสอดส่องไปทั่วเลยถึงเก้าอี้เขียวนู่นผมจะมอง

เอางี้ละกันน้องริต้าที่เขามารำเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอกุมภาวะปี
จะมารำถวายปู่ที่คำชโนธนี่แหละ
ช่วงจะเดินทางเปิดประตูรถเข้าไป
เห็นคางคกอยู่ในรถ ตกใจมาก
ก็เลยให้ญาติช่วยนำออกจากรถ
สำหรับเลขทะเบียนรถสองตัวท้าย คือเก้า ครับ
แล้วมันตรงกับที่ปรากฏในขันน้ำมนต์

คุณผู้ชมเรื่องนี้ย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และน้องริต้าเองก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ถ้าเกิดว่าต้องการมีเงินมีทอง
ริต้าบอกว่าต้องขยันต้องทำมาหากินอย่างเดียวเท่านั้น
นี่เลขก็มาเยอะเลยสิงวดนี้ทั้งนั้น

ในขณะที่คุณบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ลิต้าบอกให้ขยันขันแข็ง
แต่มือมันเผลอจดไปแล้วเมื่อกี้
บอกคุยเรื่องว่าจะเอาข้อความที่แฟนส่งมา
ดันเป็นตัวเลขผมชำเรืองเป็นตัวเลข จดจริง
กระดาษนี้จริงเอาไว้จดอะไรนะข้อความที่คุณผู้ชมส่งมา
ไลน์กับเฟสอยู่มือมันไปจด
เก้าสามเฉย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง